นี้กำลังตามหาคนที่ก่อเหตุ

แล้วคาดว่าเพิ่งคลอดไม่กี่ชั่วโมง

เนี่ยค่ะโอ้โหแล้วเขาบอกว่า
คนที่ไปเจอเนี่ยหรือว่าทุกคนที่ได้เห็นทารกน้อยคนนี้นะคะ
คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเด็กที่น่ารัก

ผิวสีชมพู อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง
เนี่ยค่ะหนูน้อยรายนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นทารกแรกคลอดเลยล่ะค่ะ
ที่ตำรวจสพกระทุ่มแบนเขาไปในพื้นที่

แถวบริษัทชัยพลาสแพ็คจำกัดนะคะ
อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร

ไปถึงจุดนั้นเนี่ยมีผู้ชายอยู่คนนึง
คือคุณสุทธิเรืองศรีเป็นพ่อค้าขายส้มตำพลเมืองดีนะคะ
ก็ยืนอุ้มทารกน้อยที่ห่อด้วยผ้าสีชมพูเนี่ยค่ะ

หลับค่ะหลับปุ๋ยเลย
แล้วอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวขาวแข็งแรง
สวมเสื้อผ้าแล้วก็คือยังมีสายสดือติดอยู่เลย
เขาก็เลยบอกว่าน่าจะเพิ่งคลอดมาได้ไม่กี่ชั่วโมง

ทำไมเด็กคนนี้ถึงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ค่ะ
กลับมาก็มาเจอเด็ก กลับมาผมย่างไก่อยู่ผมได้ยินเสียงเด็กมันร้องผมเลยส่องไฟฉายตามหา ก็เลยมาเจอตรงนี้ ประมาณตอนตีห้า ผมผมมาจากตลาดตีห้า ประมาณกี่โมง
เนี่ยค่ะแต่แม่เอามาทิ้งไว้ นะคะตอนนี้นะคะเขาก็ต้องเอาทารกคนนี้ไปบำบัดรักษาก่อน
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
แล้วก็ติดตามตัวแม่มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ